ชนบุรีหน่อยนะคะเหตุการณ์ชิงทองมาอีกแล้วค่ะ
ตำรวจบอกว่าไม่น่าจะใช่คนร้ายแบบมืออาชีพเพราะอะไรคะ
มาหนึ่งสมองสองมือและสองเท้าเข้ามาทำเนียนเป็นลูกค้า
แล้วหลังจากนั้นฉกทองวิ่งไปแล้วสุดท้ายทำโทรศัพท์มือถือของตัวเอง
ตกอยู่หน้าร้านนี่เป็นเบาะแสอย่างดีเลยนะคะ
กล้องวงจรปิดพร้อมกันนะคะภายในร้านเนี่ยสามารถจับภาพได้นะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นห้างทองออโรร่าในห้างที่ชนบุรีแล้วเห็นไหม
ดื้อเลย ดื้อเลยฉกไปเลยอะค่ะ
ไม่มีอาวุธใดพกมาด้วยเพราะฉะนั้นใช้คำว่าจี้ชิงทองไม่ได้
ต้องใช้คำว่าฉกทองนะคะนี่เห็นไหมบอกว่าจะซื้อซื้อทองให้แฟนสาว
แล้วเนี่ยพนักงานเขาก็ออกมาวางให้ดูแบบนี้ค่ะสุดท้ายเส้นใหญ่
หลายเส้นค่ะพี่ต้นมูลค่าเนี่ยประมาณสองแสนกว่าบาท
สองแสนกว่าบาทนะคะคุณผู้ชมเอารูปภัณฑ์สันธารหน่อยดีไหม
เผื่อใครเห็นจะได้แจ้งเบาะแสให้กับตำรวจสพดอนหัวล่อที่ชนบุรีนะคะ
ผู้ชายเนี่ยผอมสูงเสริมสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีเทากางเกง ยีนขายาว
พอเลือกทองเสร็จปุ๊บพี่ก็วิ่งออกไปเลยนะคะ
สอบถามพนักงานของร้านเล่าบอกว่าคนร้ายเนี่ยมาไม่มีอาวุธนะคะ
มาคนเดียวเหมือนลูกค้าทั่วไปก็ไม่ได้เอกใจอะค่ะ
บอกว่าขอดูทองจะซื้อให้กับแฟนสาวหยิบไปหยิบมาหยิบอะไรไปบ้าง
หยิบติดมือไปสร้อยข้อมือหนักสองบาทสองเส้น
สร้อยคอทองคำหนักสามบาทหนึ่งเส้นมูลค่าประมาณสองแสนบาทนะคะ
พอหนีไปเสร็จปุ๊บพนักงานบอกว่าแหมใครจะตั้งตัวทันอะ
ตอนนั้นตัวเองก็แบบเออไม่คิดว่าจะเป็นคนร้ายด้วยนะคะ
เพราะว่ารูปภัณฑ์สันธารไม่น่าจะใช่คนร้าย
เพราะฉะนั้นนี่เราถึงบอกไงอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนนะคะพยายามนี่

ดูนะคะเนี่ยเออใครจะไปคิดนะคะนะ
คุณบีค่ะเป็นคนขายของอยู่กับใกล้ร้านทองตรงนี้
บอกว่าก็ได้ยินเสียงแล้วแหละว่าพนักงานในร้านร้องเสียงดังเลยนะคะ
ทีนี้ปรากฏว่าเขาเหลือไปเห็นว่าคนร้ายวิ่งหนี
จังหวะที่อุ้มหนีเนี่ยโทรศัพท์มือถือของคนร้ายร่วงตก
เขาก็เลยบอกรอปภให้ไปเก็บนี่แหละค่ะ
ตำรวจเขาก็เลยเอามือถือที่เป็นของคนร้ายเนี่ยเอาไปตรวจสอบนะคะ
นี่เป็นเบาะแสชิ้นสำคัญเลยนะคะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณหน้าร้าน
แล้วก็เส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนี
เดี๋ยวจะตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้เร็วที่สุดนะคะ

แล้วเจ้าตัวก็เห็นแล้วนะว่าโทรศัพท์ของตัวเองร่วงไม่เอา

มาเอาก็อาจจะโดนจับไง